ฉันเชื่อเหลือเกินว่าข่าวนี้เนี่ยที่ทีมงานเลือกให้ดิฉันอ่านเนี่ยรู้ว่าดิฉันมีลูกฝาแฝดนะคะ
แต่ที่นี่คุณผู้ชมเขาเป็นแฝดชายหญิงทีนี้มีความเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฝดชายหญิงเนี่ยต้องจับน้องสองคนมาแต่งงานกัน
น้องผู้ชายชื่อว่าน้องเปรมน้องผู้หญิงชื่อว่าน้องปริมต้องจับแต่งงานกันแบบนี้ไฮไลท์คุณผู้ชมติดตามให้จบนะคะเพราะจุดพีคจะไปอยู่ตอนท้าย
น้องปริมและน้องเปรมน่ารักจังเลยอะลูก เนี่ยดูนะคะเอาคุณพ่อก่อนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อชื่อว่าคุณอภิรักษ์คุณแม่ชื่อว่าคุณพัทยาลำมยศนะคะส่วนฝาแฝดชายเนี่ยชื่อว่าเด็กชายอภิพัฒน์ ชื่อว่าน้องเปรมส่วนฝาแฝดฝั่งผู้หญิงเนี่ยชื่อว่าพัชยธิดาหรือว่าน้องปริมน้องสองคนคุณทายเสียอายุเท่าไหร่นะ
คือเขามีความเชื่อว่า ตามความบอกเล่าของคนแก่นะคะว่าพี่น้องฝาแฝดที่ต่างเพศกันคือคู่รัก
อดีตชาติกลับชาติมาเกิด ถ้าจับมาแต่งงานกันจะช่วยแก้แรงอาถรรพ์ให้ทั้งคู่
สามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นปกติสุข นี่เป็นความเชื่อนะคะ
ทีนี้มาดูงานกันหน่อยคุณผู้ชมงานมีตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีการนิมนต์พระสงฆ์
แล้วก็มีการทำบุญตักบาทที่บ้านจากนั้นก็แห่ขันหมาก
ตกลงสินสอดทองมั่นเป็นเงินสด เป็นเงินสดดิฉันไม่แน่ใจว่าทีมงานตั้งใจเขียนมาละเอียดยิบแบบนี้
เท่าไหร่ วันออกสลากินแบ่งรัฐบาล วันนี้วันที่หนึ่งตุลาด้วย
ใช่ฉันไม่แน่ใจว่าทีมงานตั้งใจหรือเปล่าแต่ดิฉันตั้งใจค่ะจะอ่านให้ครบทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ
เงินสด หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบบาท สร้อยคอทองคำหนักสองบาทเหมือนกับพิธีงานแต่งหนุ่มสาวทั่วไปเลย
จากนั้นก็เริ่มพิธีสู่ขวัญบ่าวสาว มีการเจิมหน้าผากญาติผู้ใหญ่ก็นำฝ้ายผูกมัดด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท
ไปผูกข้อแขนของน้องทั้งสองคน ผูกแขนรับขวัญ
เสร็จแล้วก็มีการส่งตัวบ่าวสาวเข้าห้องหอ
สุดท้ายพอเข้าหอเสร็จปุ๊บน้องร้องร้องทำไม
ร้องกินนม สองขวบห้าเดือนเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นภาพน่ารักแบบนี้ หิว

ใช่คือแต่ละคนก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ